ก็เลยขออาสาพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันก่อน

เขามีไอเดียดีมากในการสร้างที่พักสร้างรีสอร์ท

น่าจะถูกอกถูกใจคนที่ไปเป็นครอบครัว
แล้วก็คนที่รักสัตว์เป็นอย่างมากค่ะ
นี่คือสวนนกล้านวิวรีสอร์ท
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชาวสุราธานีเลยนะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีนี่แหละ
ซึ่งมันเป็นทั้งรีสอร์ทรวมถึงมีนกแล้วก็สัตว์นานาชนิด
ซึ่งเจ้าของก็คือคุณเรืองเดชสงวนราชค่ะ
เจ้าของเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยนะที่นี่เปิดเป็นโรงงานผลิตน้ำ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีก็เลยเปลี่ยนค่ะพัฒนาจนตอนนี้กลายมาเป็นรีสอร์ท
ประกอบกับตัวเองและครอบครัวเป็นคนรักธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงนกอยู่แล้ว
ก็เลยรวบรวมเอาสัตว์นานาชนิดมาไว้ในรีสอร์ท
เพื่อเป็นการเปิดการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ควบคู่กันไปด้วยค่ะ อืม
รีสอร์ทเนี่ย เราก็คิดว่าไม่
มีคนอย่ามาพักไหมเพราะรีสอร์ทต่างมันก็ ไปไปนอนตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
เรามาดูส่วนตกแต่งรีสอร์ทอื่นกันบ้าง
มีทั้งต่อไม้มีทั้งก้อนหินมีหลากหลายรูปทรงเลยค่ะคุณ

ใช่ถูกต้องนี่ก็อีกวาน่า
แต่ไม่ได้เป็นที่พักเป็นบรรดาสัตว์ที่อยู่ในรีสอร์ทแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ก็จะมีหลายอย่างค่ะมีนกแก้วมีหมูแคระต่าง
จราเข้ยักษ์เนี่ยแล้วก็มีปลาที่หายากด้วยนะคะ
ใครที่สนใจจะไปเที่ยวรีสอร์ทแห่งนี้ราคาไม่แพงเลยคุณ

พร้อมกับได้เข้าชมสวนนกฟรีอีกด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาพักก็คืออยากจะเข้าไปชมสวนนกเฉย
ค่าเข้านะคะผู้ใหญ่ราคาหกสิบบาทส่วนเด็กราคาสามสิบบาท
สวนนกล้านวิวรีสอร์ทแห่งนี้นะคะจะอยู่เยื้องกับอนามัยทุ่งเตา
อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานีหรือว่าโทรติดต่อสอบถามได้เลย

ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า หนึ่ง คุณผู้ชมต้องยอมรับนะยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
การทำธุรกิจต่างเขาก็จะต้องมีไอเดียในการประกอบการ
อย่างเช่นธุรกิจรีสอร์ทแบบนี้เขาก็ต้องมีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
ดึงดูดครอบครัวให้เข้ามาพักอย่างพี่เรืองคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็เน้นกลุ่มครอบครัวหรือว่ากลุ่มคนที่มีความรักสัตว์รักธรรมชาติ
หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่มีรีสอร์ทที่มีไอเดียเก๋แบบนี้
หรือว่าเคยไปพักที่นี่หรือที่ไหนที่น่าสนใจ